มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างนะครับ
แต่นี่เป็นการขโมยต่อหน้าต่อตาเลย

ก็มีคนที่ติดต่อมาว่าจะซื้อ

แล้วก็จะขอลองรถคันนี้

ปรากฏว่าเร่งเครื่องหายไปเลยไปเลย
เจ้าของรถตัวจริงตามไม่ทันนะครับ

เพื่อตามหาคนร้ายรายนี้นะครับ
มาขโมยรถ มาขโมยรถ ตามให้หน่อยครับมันขโมยรถหนู
เป็นวินาทีที่สองหนุ่มสาวบิดรถมอเตอร์ไซค์ตามไล่ล่า
ลูกค้านุ่มสุดแสบนะครับที่ติดต่อขอลองขับรถ
แต่กลับขอลองขี่แล้วก็บิดหนีทันทีไปต่อหน้าต่อตา
เจ้าของคลิปทำอะไรได้แล้วก็ต้องขี่ตามสิคุณเนี่ย
เป็นช่วงไล่ล่าเองนะ เจ้าของคลิปคือคุณพจน์พุ่มแสงทองนำคลิปมาโพสต์ไว้พร้อมระบุข้อความว่าเจอตัวแต่ไล่ไม่ทัน ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีอีซูซูขออภัยมีซูซูกิสีน้ำเงินตามให้อยู่ครับ
ขอให้ทันเถอะเส้นทางสุดท้ายมันหนีไปทางเจริญกรุง
คนร้ายได้ขอลอง รถคันนี้แล้วก็ขับหนีไปเมื่อวันที่ สิบสี่ ทับสามทับหก

จะไม่มีสติ๊กเกอร์อะไรเลยนี่คันแบบนี้
เลขทะเบียนนะครับหนึ่งกไก่ททหกสองแปดหนึ่งกรุงเทพมนคร
มีรางวัลนำจับให้ หนึ่งหมื่น บาท
พร้อมกับบอกเบอร์โทรศัพท์สำหรับใครที่พบเห็นรถคันนี้
เบาะแสต่างสามารถแจ้งมาที่เจ้าของรถตัวจริงได้เลยนะครับ
สรุปความแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ มีนาคม
คนร้ายทำทีเป็นลูกค้าติดต่อมา
เพื่อจะขอซื้อบิ๊กไบท์คันดังกล่าว
ก็คือคันนินจาสองห้าศูนย์สีเขียวดำนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเจ้าของก็ใจดีให้ลอง
พอให้ลองปุ๊บเนี่ยนะครับ ไอ้คนร้ายเนี่ย
ไปเลย บึงนี้ไปเลยบึงนี้ไปเลย
ก็ต่อมาเมื่อวานนี้เจ้าของรถก็โพสต์อัปเดตบอกว่า
เบาะแสว่าเจอคนร้ายขี่รถไปแวะเติมน้ำมัน
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
แล้ว เติมน้ำมันโดยไม่จ่ายเงินนะครับ

เด็กปั๊มก็อยู่ในช่วงของกำลังงงอยู่
แล้วมีเงินอยู่ในบัญชีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ส่วนความคืบหน้าจากตำรวจนะครับ
ก็ได้ติดตามไปที่บ้านตามที่ระบุไว้ในบัตรประชาชน
คือมีบัตรประชาชนเพราะว่าคนร้ายรายนี้

อันนี้มันเป็นหลักฐานอันหนึ่งที่ตามตัว
ก็เลยตามบัตรประชาชนนี้ไปได้
แต่ไปที่บ้านนั้นก็ไม่พบคนร้ายนะเจอเพียงญาติ
ญาติก็ให้ข้อมูลบอกว่านายคนนี้สุดแสบเลย
ไปยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืนเหมือนกัน
ล่าสุดทำให้ญาติเกือบจะถูกยึดบ้าน
พ่อก็ต้องไปถอนเงินก้อนสุดท้ายมาชดใช้หนี้ให้ลูกคนนี้
อยากให้ตำรวจจับตัวลูกเข้าคุกเหมือนกัน
เพื่อจะนิสัยดีขึ้นบ้างเหมือนดัดนิสัยนะครับ
แล้วก็ครอบครัวจะได้ไม่เดือดร้อนอีกนะครับ